คุณผู้ชมครับชาวเน็ตเขาแห่กันแชร์เรื่องราว
แล้วก็เข้าไปให้การช่วยเหลือนักเรียนหญิงคนหนึ่งชั้นม๖
ที่กำลังจะสอบและใกล้จะจบม๖แล้ว

ทำให้เธอนั้นตาบอดทั้งสองข้าง
ซึ่งจริงตาของเธอสวยมาก
ในครั้งที่ตาเธอยังไม่ประสบอุบัติเหตุแบบนี้

เรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พี่บินบรรลือฤทธิ์ของเรา
ได้โพสต์เรื่องราวการดูแลรักษาน้องเขา

นี่แหละครับตอนนี้นะครับทางข้อความก็ระบุว่า
นางสาวนัทธมนต์ธนไตรสิทธิ์อายุ สิบเก้า ปีนักเรียนชั้นม หก
ฝันอยากเป็นทหารอยากเป็นแอร์

เมื่อเกิดเหตุเมื่อวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
ขณะน้องกำลังนั่งซ้อมรถจักรยานยนต์เพื่อนออกไปทานข้าวแถวบ้าน
แล้วก็ได้ขี่รถผ่านกลุ่มจักรยานยนต์กลุ่มหนึ่งที่จอดอยู่
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงตะโกนตามหลังมาว่า
เฮ้ยทำให้น้องหันไปมอง
จากนั้นได้ถูกวัยรุ่นชักปืนยิงเข้าใส่ใบหน้าและลำคอ
ทำให้น้องตาบอดทั้งสองข้างกรามต้องมัดเอาไว้
คอถูกเจาะช่วงผ่าตัดพูดไม่ค่อยได้นะครับ
ในข้อความก็ยังระบุว่าสาเหตุที่วัยรุ่นยิงน้องก็คือยิงตัวผิด
คิดว่าคนขี่คือคู่อบริแต่น้องกลับมารับกรรมแทน
และขณะนี้จับตัวคนร้ายได้แล้วสองคนแต่คดีก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า
แถมตอนนี้พ่อของน้องก็ไม่ได้ทำงานแล้วต้องออกมาดูแลรับส่งลูกเข้าออกโรงพยาบาล
โดยคุณบินบรือฤทธิ์นะครับได้ให้ความช่วยเหลือครอบครัวของน้องเป็นจำนวนเงิน สองหมื่น บาท
รวมถึงรายการของสำนักสลากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ช่วยเหลืออีก หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะครับ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะอยากที่จะช่วยเหลือน้องเนี่ยก็สามารถที่จะร่วมบริจาคเงินกันได้ค่ะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ประเภทออมทรัพย์นะคะ ชื่อบัญชีนางสาวณัฐมนธนไตรสิทธิ์
เลขที่บัญชีค่ะ สาม หก ห้า สอง สาม สี่ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง นะคะ
ถ่ายรูปหน้าจอของเราตอนนี้ไว้เลยก็ได้หรือใครดูในแอป My ไทยรัฐก็แคปเอาไว้เลยนะคะ ครับ
ส่วนสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวีก็ได้สอบถามไปยังพันตำรวจเอกวิบูลย์ถิ่นวัฒนากูล
ซึ่งก็เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนผู้ทรงคุณวุฒิสนคันนายาว
ก็เปิดเผยค่ะว่าขณะนี้คดีเนี่ยกำลังอยู่ในขั้นตอนการสอบสวน รอตรวจสอบเอกสาร แล้วก็รอผลตรวจพิสูจน์หลักฐานของกลางอยู่
ซึ่งจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสองคน เขาก็ยอมรับสาภาพด้วย
ใช่ค่ะก็จับกลุ่มในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
คนหนึ่งเนี่ยฝากขังอยู่กับศาลส่วนอีกคนนึงถูกจับได้ที่สถานีตำรวจภูธรคลองหลวงพร้อมกับอาวุธปืนนะคะ
ตอนนี้น้องผู้หญิงคนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
แล้วก็สูญเสียดวงตาทั้งสองข้างในโลกโซเชียลก็มีการแชร์ภาพของเธอ
ขณะที่เธอเป็นใส่ชุดนักเรียนนะฮะตาของเธอสวยมากนะครับ
และเรื่องนี้ถึงหูท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
เพราะว่าผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้พลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรียุติธรรมเนี่ย
เข้าช่วยเหลือ แล้วก็มีการสั่งการต่อให้อธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ
ช่วยเหลือตามพรบค่าตอบแทนแก่ผู้เสียหาย
ค่าทดแทนแก่จำเลยในคดีอาญาด้วย
ตอนนี้ใช้สิทธิ์ประกันสังคมในการค่ารักษาพยาบาลบัตรทองไม่เกิน สามหมื่น บาท
แล้วก็ได้ค่าใช้จ่ายอื่นที่มีทั้งสิ้นรวมแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน บาท
โดยจะมีการประชุมคณะกรรมการพิจารณากลางเดือนมกราคมนี้ในการช่วยเหลือต่อไป
แล้วก็เด็กนักเรียนหญิงคนนี้ใกล้จะสอบแล้วจะสอบจบมหกอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งทางโรงเรียนอนุญาตให้เลื่อนการสอบของเธอออกไปก่อน
แต่ว่าวิธีการที่เธอจะเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนเข้ามาสอบต่อ
จะเป็นอย่างไรก็ต้องอยู่ที่การช่วยเหลือของทางด้านกระทรวงศึกษาธิการด้วยนะครับ